ว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
บางทีเนี่ยแค่นำมาบูชาในจิตใจมันยังไม่พอ
ขอออกลีลาวาดลวดลายรำถวายไปเลยก็แล้วกัน
กับพี่ตายอรไทยคุณผู้ชมค่ะ
ครั้งนี้พี่ตายแต่งองค์ทรงเครื่อง
สวยสดงดงามเลยค่ะไปรำบวงสวงพญานาค

แล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจของพี่ตายจริงนะคะ
ไม่ได้เป็นการทำงานไม่มีใครจะว่าจ้างทั้งนั้นนะครับ

เดี๋ยวเราไปชมลีลาของพี่ตายอรไทยกันค่ะ

คุณผู้ชมค่ะความสวยงามความอ่อนช้อย

ดดล่มลมตกท้องฟ้าสวยงามนะคะ
ลีลาการรำบวงสวงของพี่ตายอรไทย
แต่งการสวยงามค่ะแต่งกายสวยงามตามสาวภูไทยเลย
รำบวงสวงต่อหน้าพญาศรีสัตนคราชค่ะ
ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมคุณผู้ชม

มันสวยงามมันลงตัวจริงค่ะ

ประชาชนที่เดินทางมาสักการะองค์พญานาค
แล้วก็ประชาชนที่ทราบว่าพี่ตายมา

มาดูการรำของพี่ตายด้วยกัน
หลายคนอดที่จะเก็บภาพความประทับใจไว้ไม่ได้จริงๆ
ต้องหยิบมือถือมาถ่ายไว้หน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าได้เห็นนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังค่ะ

อันนี้มันเหมือนเป็นงานที่แบบไม่ได้นัดหมายไว้

ทันทีที่รำเสร็จค่ะพี่ตายก็บอกว่า

แต่ละครั้งก็เป็นครั้งแรกที่พี่ตายนะ
ตั้งใจเดินทางมารำถวายจริง

ครั้งนี้ค่ะเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากจริง
แล้วก็ขอส่งบุญครั้งนี้นะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ตายกันนิดนึงค่ะ

เรื่องส่วนตัวทั้งหมดล้วนๆเลยค่ะ

เป็นเป็นองค์ปู่ที่เราเอง
ยึดเหนี่ยวจิตใจมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ

บอกบุญผ่านพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ สาธุด้วย นะ คะ ปังๆค่ะ งวดหน้ารอเลขอยู่นะ อุ๊ย ความในใจออกไปได้ยังไงเนี่ยนะคะ อืมสาธุ ค่ะพี่ ต่าย ว้ายเออนะคะคุณก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนก็แล้วกันละคะ
วกเนี้ยมันทำแล้วมันส่งผลในจิตใจ มั่นใจมากขึ้น ใช่ แค่เราดูภาพก็สบายใจแล้วนะคุณผู้ชมมาขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้า
เมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ